หรือว่าธุรกิจรับจัดงานแต่งครบวงจรนั้นเกิดขึ้นมามากมาย
แล้วก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากมายทีเดียวนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันนั้นไม่ใช่แค่เป็นการรับจัดงานแต่งแบบครบวงจรอย่างเดียว
เพื่อให้อยู่แล้วก็รอดกับสภาวะแบบนี้ต่อไปได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ ขันหมากมาแล้วจ้า แต่การสู่ขอครั้งนี้มาทางน้ำค่ะ ล่องมาตามคลองมหาสวัสดิ์ตามวิถีดั้งเดิมของคนไทย ถูกใจเจ้าบ่าวป้ายแดง
ที่ชื่นชอบเอกลักษณ์ความเป็นไทย จึงได้เลือกบ้านมหาสวัสดิ์เป็นที่จัดงานแต่งงาน
ขบวนขันหมากทางเรือนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ค่ะ
และพื้นที่ริมฝั่งตรงจุดนี้บริเวณ สอง ไร่ค่ะ
ยังมีการแบ่งสัดส่วนในการจัดพิธีการอย่างชัดเจนค่ะ
จึงทำให้บ่าวสาวนั้นเลือกที่นี่เป็นพื้นที่สำคัญในการจัดงานสำคัญในชีวิตค่ะ
ที่นี่มีบริเวณสวนสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งโถงที่กว้างขวางใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา
พิธีรับไหว้มอบสินสอดก่อนส่งตัวเจ้าสาวบนเรือน
ทานอาหารเที่ยง เลี้ยงฉลองค่ำ เก็บภาพความประทับใจโดยช่างภาพ สาม คน
สตาร์ประกบบ่าวสาวชี้แจงรายละเอียดทุกวิธีการ
ทำให้คู่สมรสวัย สามสิบสอง ปีคู่นี้ พึงพอใจกับราคาแพ็กเกจ สามแสนเก้าหมื่น บาท
ปรับรายละเอียดงานได้ตามความต้องการอีกด้วย
เป็นกันเองครับ อย่าง แรกเป็นกันเอง ใช่

มืออาชีพเป็นกันเอง แล้วก็สิ่งสิ่งใดที่เหมือนเราอยากได้
พี่เขาก็ตอบโจทย์เรามาว่า สิ่งนี้ปรับเป็นแบบนี้ดีกว่า ใช่
เราอาจจะมองมุมมองที่ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่
แต่เขามีทีมของเขาว่ามันอย่างนี้อย่างนี้ยังจะดีกว่านะ
ก็ แบบนี้ ดีกว่า ส่วนสำคัญก็คือเหมือนเรามีเวลาจำกัด อะไรอย่างเขาให้คำแนะนำดี
แล้วเขาตอบโจทย์ทุกอย่างได้เราก็เลยเลือกที่นี่
ลูกค้าสามารถเนรมิตวันพิเศษได้ตามแพ็คเกจกว่า สิบห้า รูปแบบ
โดยเจ้าของธุรกิจเจาะกลุ่มลูกค้าระดับกลางขึ้นไปค่ะ
ร้อยละแปดสิบ มาจากช่องทางโซเชียล ด้วยจุดแข็งทำเลติดคลอง

เฉลี่ย หนึ่ง เดือนสามารถขายแพ็กเกจได้ราว เจ็ดสิบ คู่
เราหยิบยื่นให้ไม่เพียงแค่แบบเราขายสินค้าเราขายแพ็กเกจเรา
อย่างบางทีเขาต้องการข้อมูลที่เพิ่มเติมเช่น ชุดร้านไหนดีพี่อูน
การ์ดร้านไหนดีถ้าหนูจะถ่ายพรีเวดดิ้งหนูถ่ายสตูดิโอดี
หรือหนูไปจ้างช่างนอกดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราให้คำแนะนำ
ซึ่งบางครั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้มาใช้บริการเราหรือซื้ออะไร
แต่ว่าเราเรามีตรงนี้ให้ลูกค้ามากกว่า
เวดดิ้งแพลนเนอร์บ้านมหาสวัสดิ์มองแนวโน้มว่าธุรกิจเวดดิ้งยังคงเติบโตได้อีก
เพราะการตัดสินใจแต่งงานส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ
แต่ธุรกิจจะยั่งยืนได้ต้องจริงใจรับผิดชอบลูกค้า
ที่สำคัญคือต้องรักษาความสัมพันธ์กับพันธมิตร
ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจเติบโตได้สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน